คุณผู้ชมคะมีประโยคประโยคนึงที่เด็กชายมสี่คนนึงเขาพูดกับแม่
บอกแม่เก็บสิ่งนี้ไว้ดีนะเผื่อมีอะไรเกิดขึ้น
แม่จะได้เอาไปให้เจ้าหน้าที่แล้วจะได้มีเงินใช้ อืม
เป็นบัตรประกันชีวิตค่ะ บัตรประกันชีวิต บัตรประกันชีวิต
หลังจากนั้นเขาเสียชีวิตมันเป็นอุบัติเหตุนะคะ
เด็กมสี่สองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกันไปเข้าค่ายธรรมะที่โรงเรียนนะคะ
ครับแล้วจังหวะจะกลับบ้านถูกรถเก๋งชน
คอหักเสียชีวิตคาที่ทั้งสองศพเลยค่ะ
นี่ค่ะญาติของเด็กทั้งสองคนนะคะมาถึงดูศพปุ๊บซุดลงไปเลย
ร้องไห้กันระงมเลยไม่รู้จะทำอะไรค่ะ
หมวกกันน็อกที่มันตกอยู่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตน้องเอาไว้ได้เลยนะคะ
ตำรวจสพเมืองกำแพงเพชรและกู้ภัยค่ะได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุก็รีบลงพื้นที่นะคะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นถนนสายท่าระแนะหนองปิ้งไก่หลักกิโลเมตรที่ สิบห้าถึงสองร้อย ค่ะ
อยู่ที่บ้านท่าระแนะอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
สภาพด้านหน้าพังเสียหายนะคะ
ผู้เสียชีวิตสองรายเป็นเด็กนักเรียนม สี่ โรงเรียนนาบอกคำวิทยาคมค่ะ
ชื่อว่านายกฤษดาวิจิตปัญญากับนายธันวาวันทองทั้งคู่คอหักนะคะ
ศพแรกเนี่ยอยู่ตรงจุดที่ชนศพที่สองอยู่ข้างรถเก่งที่ชนค่ะ
ได้คุยกับนายสุเมฆยุรมาศคนขับรถเก่งนะคะเขาบอกว่าเขาขับรถมาจากโรงเรียนบ้านคลองมดแดง
ตำบลโป่งน้ำร้อนจะเข้าตัวเมืองกำแพงเพชรมากันกับเพื่อนครูรวมทั้งหมดสี่คน
ถึงจุดเกิดเหตุเขาบอกว่ารถของเด็กเนี่ยขี่อยู่เลนซ้ายแล้วอยู่หักขวาตัดหน้ารถเก๋งกระทันหัน
เขาเลยเบรกไม่ทันชนเข้าไปอย่างจังแล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์สลดนี้ขึ้น

ครูในโรงเรียนของเด็กทั้งสองคนก็บอกว่าเด็กเนี่ยเป็นเด็กมสี่
วันนี้ที่โรงเรียนมีกิจกรรมอบรมค่ายธรรมบุตรเป็นกิจกรรมแบบเข้าค่ายธรรมะค่ะ
ว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ยคงจะกลับรถเข้าทางแยกอีกฝั่ง

จังหวะนั้นคงจะเลี้ยวตัดลักษณะที่ว่าไม่ทันได้มองว่าทางขวาเนี่ยมีรถมาไหม

แต่เบื้องต้นยังไงก็ตามตำรวจก็ต้องเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ให้กู้ภัยนำร่างเด็กเนี่ยส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลกำแพงเพชร
แล้วก็เรียกคนขับสอบปากคำอย่างละเอียดก่อนว่าตกลงแล้วเนี่ย
เหตุการณ์เป็นยังไงกันแน่เพราะว่าเราก็ได้ฟังความ
จากทางฝั่งของคนขับรถเก่งเพียงฝ่ายเดียว
ทีนี้เราส่งผู้สื่อข่าวไปที่งานศพของเด็กนะคะ
ที่แรกคือวัดหนองนกกระทาที่ตำบลนาบอกคำค่ะ
เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องโตหรือว่านายกฤษดานะคะ
คนนี้เป็นคนซ้อนแน่นอนบรรยากาศเศร้ามาก
ได้คุยกับคุณแม่น้องโตค่ะแม่บอกว่าเมื่อคืนเนี่ย
แม่กับลูก เพิ่งคุย โทรศัพท์กันเอง สาขา ที่
ลูกชายยังเล่าอยู่เลยว่าแม่เดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยพรุ่งนี้อะ
ผมจะไปค่ายอบรมธรรมะกับเพื่อนนะ
เดี๋ยวเพื่อนจะขี่มอเตอร์ไซค์มารับในตอนเช้า
แม่ยังบอกเลยว่าเออขับขี่รถกันดีนะลูก

แม่ตายไปก็ไม่เสียดายแล้วแหละ
เพราะทำเรื่องบริจาคอวัยวะไว้

บอกว่าแม่ถ้าเกิดคนเราจะตาย

เขาก็จะบอกแม่เมื่อวานนี้เขาบอกอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยไม่คิดว่าลูกจะไปไวขนาดนี้
น้องตั้งใจว่าน้องจะเรียนจบปริญญาตรี
จะทำงานมีเงินเดือนกิน
จะซื้อบ้านอยู่กรุงเทพให้แม่พ่ออยู่

แม่ก็ตั้งความหวังกับน้องไว้มาก
แต่น้องต้องมาจากไปเร็วอย่างนี้
แม่ก็ทำใจยากทำใจลำบากมาก
กับการสูญเสียแม่รับไม่ได้ค่ะ
กว่าจะเลี้ยงมาโตกว่าจะได้ขนาดนี้ทำเรียนหนังสือ
จะเรียนก็มาทำให้ลูกเราเสียชีวิตก่อนวัยอันควรเนี่ย
เขารู้สึกผิดอะไรไหม

เนี่ยค่ะ น้องโตนี่บริจาคอวัยวะ
น้องโตบริจาคอวัยวะแต่แม่บอก
อายุสิบห้ามันเกินไปไหม

ที่ตำบลนาบ่อคำเหมือนกันนะคะ
สถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องเบียร์

ทุกคนอยู่ในอาการเดียวกันกับวัดเมื่อสักครู่นี้เลย

แม่เล่าบอกว่าก่อนลูกจะเสียชีวิตนะ
ลูกเอาบัตรประกันชีวิตที่โรงเรียนทำไว้ให้
มายื่นให้แม่แล้วบอกแม่เก็บดีนะ
เกิดอะไรขึ้นจะได้เอาบัตรนี้ไปยื่นให้ครู

แล้วน้องก็เสียชีวิตนะคะ
ครูก็ให้แม่เก็บไว้ดีนะแม่
ถ้ามันเป็นอะไรก็แม่เอานี่ยืนให้ครู

ลูกของแม่ตายทั้งคน น้องก็เป็นเป็นเด็กเด็กที่ดี จ้ะถามได้เลยแถวเนี้ย ไม่เคยเกเรไม่เคยตบต่อยตีใครเลยจ้ะ เบื้องต้นทั้งสองครอบครัวนะคะคุณแม่น้องเบียร์และน้อง
โตบอกว่าอยากให้คนขับรถเก่งเนี่ยมาเยียวยามาเจรจาติด
มาหน่อยอยากให้รับผิดชอบกับการสูญเสียครั้งนี้เพราะว่าทั้งคู่ต้องสูญเสียลูกชายเป็นที่รักไปแบบไม่มีวันกลับและเบื้องต้นก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากคนขับรถเก๋งเลยค่ะ